อีกหนึ่งข่าวโอ้โหแสงแฟดรัวมากเลย
ตั้งแต่ย้ายช่องมากับลุคนี้เลยคุณผู้ชม
ก็คือน้องปุ๊กลุ๊กของเรานั่นเองค่ะ
ท้าแฟลตรัวเลยค่ะสลัดคราบนางเอกขอบเปรี้ยวค่ะ

โดยเปิดศักราชย้ายช่องนะคะด้วยลุคสุดวิบวับตลับเมตร
ทั้งเมทัลลิกทั้งเลื่อมไม่มีพ่องอัดแน่นด้วยพล็อปอีกหลาย
เข้าใจเลยว่าทำไมน้องถึงใส่แว่นไป

ตาเอ่ยแจ็คเก็ตเอ่ยเข็มขัดเอ่ยแย่งซินโดดเด่นกันไปหมดค่ะ

ซึ่งนั่นแหละค่ะตามสคริปเขียนบอกว่า
โอ้โหเฟียสเวอร์ภาพที่ออกมาเลยดูเหมือนรู้จักกันมาหลายสิบปี

ใช่วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะคะ

คุณใช่ถือว่าเฟียสมาก
ก็ดีนะถือว่าไปสร้างภาพจำให้ใหม่

แต่ตอนกอดกันนี่ดูแน่นเหนียวกลมเกลียวมากนะคะ

ว่ากันไปดีใจกับน้องด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จดังเปรี้ยงแบบนี้ไปเรื่อยนะคะ